โดยสภาพภูมิประเทศเนี่ยค่ะก็บริหารจัดการง่ายกว่าการท่องเที่ยวจังหวัดอื่นไหมคะ
คือเหมือนกับตอนที่เกิดการระบาดภูเก็ตก็ดูเหมือนว่าจะจัดการง่ายกว่าที่อื่น

จริงเราเคยเสนอเราเสนอโมเดลที่ชื่อว่าภูเก็ตโมเดลไป
ให้ทางท่านนายกนะฮะเป็นเป็น paper ไปท่านนายกไปแล้วนะครับ
ภูเก็ตโมเดลเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการทำสองสามเรื่องด้วยกันที่คิดว่าน่าจะมีการจัดการที่ง่าย
เกาะโดดขึ้นมาอันที่หนึ่งเนี่ยถ้านักผู้โดยสาร
เราคิดว่าในนาทีนี้รัฐบาลก็ตั้งเงื่อนไขไว้เยอะนะฮะ
คือการตรวจสอบหาเชื้อ เพื่อเพื่อมั่นใจว่าเขาปลอดเชื้อ
ซึ่งตอนนี้เราคุยกับทางมหาวิทยาลัย คณะวิทยาศาสตร์มหิดลอยู่
แล้วก็มั่นใจได้ว่าคนที่เดินทางมาเนี่ยไม่มีเชื้อจริง
ไม่ได้เป็นผู้แพร่เชื้อเนี่ยก็เดินทางเข้าเกาะ
แล้วก็เที่ยวได้อย่างปลอดภัย

มันเป็นไปไม่ได้จริงนะครับ
เราต้องทำยังไงเราถึงจะสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนในเกาะ
ว่าสามารถที่จะรับนักท่องเที่ยวได้อย่างสบายใจ
ถ้าเกิดมีติดเชื้อมีใครมีเชื้อก็แยกออกไปรักษาพยาบาล
ทางโรงพยาบาลก็รับไปแต่ถ้าใครไม่ติดเชื้อ
ซึ่งดูเหมือนจะมีการไม่ติดเชื้อน่าจะเยอะกว่า
เนื่องจากว่ามีการตรวจสอบตั้งแต่ต้นทางมานะครับ
ก็จะสามารถจะท่องเที่ยวได้
ก็ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็น่าจะทำให้เกิดความสบายใจเกิดขึ้น
ซึ่งหลายคนก็พูดถึงว่านักท่องเที่ยวมาต้องโหลดแอปนะ
เวลาติดตามตัวจะได้รู้ว่าอยู่ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้จะได้ง่ายขึ้น
เวลาเกิดมีปัญหาจะได้มีกระบวนการในการเข้าไปดูแลง่ายขึ้นนะครับ
อันที่สามที่เราเสนอไปนะฮะ
คือเราก็บอกว่าในอดีตเนี่ยนักท่องเที่ยวภูเก็ตเข้ามาสิบสี่ล้านเนี่ย
มันเป็นไปตามจำนวนไฟล์ทเที่ยวบิน
แต่นาทีนี้ภูเก็ตคงไม่ได้รับขนาดนั้น

และภูเก็ตวันนั้นนักท่องเที่ยวกี่คน
มันสามารถจะจะรองรับได้
แต่ก็ยังไม่มีสัญญาณตอบรับอะไรมาครับ
กำลังจะถามคำถามต่อไปว่าถ้าเสนอไปขนาดนี้นี่
เริ่มมีอะไรส่งสัญญาณกลับมาหรือยังยังใช่ไหมคะ?

ภูเก็ตเนี่ยมีเอกชนอยู่ทั้ง สิบสอง องค์กรนะฮะ
นั่งคิดนั่งคุยกันแล้วก็เสนอไปในนามสิบสององค์กรเอกชน
ก็เห็นท่านประธานหอการค้าเล่าให้ผมฟังเมื่อเช้าว่า
ทางสำนักนายกเนี่ยตอบรับมาแล้วว่าได้รับหนังสือเรียบร้อยแล้ว
และกำลังอยู่ในกระบวนการพิจารณาอยู่ครับ
เรียนถามแบบนี้นะคะว่าสมมุติว่าถ้าเป็นไปตามมาตรฐานที่รัฐบาลวางเอาไว้
สมมุติไม่ได้รับข้อเสนอที่คุณภูมิกิจแล้วก็เครือข่ายบอกเลยเนี่ยนะคะ
แล้วก็ใช้มาตรฐานเดียวกันกับทุกสนามบินทุกลักษณะที่มาของนักท่องเที่ยว
คำถามคือว่าประเมินกันว่านักท่องเที่ยวจะมาไหมคะ
ก็ผมว่านักท่องเที่ยวโดยภาพรวมของโลกในนาทีนี้ก็หดตัวอยู่แล้วครับ
เอานักท่องเที่ยวมาเมื่อรักษาตัวอะไรต่ออะไรผมว่ากระบวนการนี้ก็ยังยากอยู่
มีแต่ว่ามันไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่ไงฮะมันเป็นกลุ่มน้อย
มันขึ้นอยู่กับหลายอย่างด้วยกันทีนี้ต้องตั้งข้อสังเกตนะครับ
แล้วถ้าเราไปดูประเทศไอซ์แลนด์ที่ไปเกาะเหมือนภูเก็ตเลยนะฮะ
แลนด์อยู่เหนือทางเดนมาร์กขึ้นไปสามชั่วโมงด้วยเครื่องบิน
ไอซ์แลนด์ก็ swab ผู้โดยสารทุกคนเหมือนกัน
แล้วก็สร้างความมั่นใจให้คนในท้องถิ่นได้ครับว่า
และคนในเทคนิคจะเข้าใจว่า

แล้ว cost เนี่ยไม่ได้แพงเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย cost หลักร้อย
ไม่ได้เป็นหลักเป็นพันเลยนะขอหลักร้อย
ครับเป็นไปได้ครับผมว่า
คุณคุณภูมิกิจคิดว่านะคะนอกเหนือจากถ้าเรามองเฉพาะภูเก็ตจังหวัดเดียวแล้วเนี่ย
ถ้ามองการท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยคาดว่าจะค่อยค่อย
ค่อยทยอยมาเนี่ยประมาณสักเดือนไหนคะ
ต่อให้รัฐบาลเปิดเอาอย่างนี้สมมุติว่ารัฐบาลเปิดพรุ่งนี้เลย
คาดว่าตลาดของการท่องเที่ยวหรือว่านักท่องเที่ยวของแต่ละประเทศเองเนี่ย
ทยอยเข้ามาเมืองไทยเนี่ยประมาณสักเดือนไหนคะ
เปิดแบบมีเงื่อนไข quarantine ไหมครับ
ใช่เอาเอาแบบณวันนี้ที่เราคุยกันนะคะแล้วเปิดพรุ่งนี้เลย
คาดว่านักท่องเที่ยวความพร้อมของปลายทาง
พฤติกรรมนักท่องเที่ยวหรือว่าเอารู้สึกความสบายใจของเขาเนี่ย
คิดว่าบรรยากาศของการท่องเที่ยวในใจนักท่องเที่ยวจะกลับมาประเทศไทยสักเดือนไหนคะ
เอ่อ เราเรามองเรามอง คือมันยากตรงที่ว่าประเทศต้นทางเนี่ยเอ่อ
ที่เราสบายใจในการคุยด้วยวันนี้มันมีไม่กี่ประเทศ
คำว่าสบายใจคุยด้วยก็คือว่าเขายังเขาคอนโทรลการระบาดได้ดี
ก็มองว่าจริงถ้าเกิดอนุญาตให้เดินทางมาได้
จากประเทศต้นทางที่การระบาดไม่เยอะ

โหมากันแบบว่าเยอะแยะ

ถ้าถ้าฟังจากคำตอบที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เท่าที่ฟังคือสิ่งที่น่าจะทำให้บรรยากาศ
มันเกิดลำบากต่อให้เปิดพรุ่งนี้เลย
ซึ่งมันมันเราต้องเข้าใจเขาด้วยนะ

แล้วต้องไปอยู่สิบสี่วันแล้วก็ถึงจะเที่ยวได้เนี่ย
มันเลยไม่ ไม่รู้จะลางานยังไงนะคะ

ขอสุดท้ายค่ะคือถ้าเราพูดเฉพาะเรื่อง
บอกแล้วว่าสำคัญมากกับภูเก็ตนะคะ
ธุรกิจที่ต่อเนื่องจากการท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ย

ก็ใช่ครับเพราะว่าถ้าพูดถึงภูเก็ตเนี่ย
เกือบเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งก่อน
เพราะฉะนั้นถ้าโรงแรมไม่มีผู้เข้าพัก
อุตสาหกรรมสมมุติว่าโรงแรมเป็นต้นน้ำเนี่ย
ปลายน้ำตั้งแต่ supply คนขายขายผักขายหมูขายปลา

รวมไปถึงตั้งแต่น้ำมงน้ำมันไฟ
ทุกอย่างเลี่ยงเลี่ยงหมดเลยครับ
มันไปไปลำบากฮะไปลำบากไปลำบาก
เพราะว่าสันหลังคือการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ใช่

แต่จริงทีมพวกผมก็กำลังตั้งประเด็นนะว่า
เราจะทำยังไงต่อดีเพราะว่าการท่องเที่ยวในอนาคต
มันก็ดูยากนะดูยาก
กำลังนั่งคุยว่าแล้วเราจะทำให้เกิดความสมดุลในเกาะ
โดยการอุตสาหกรรมใดที่มาต่อยอดการท่องเที่ยวได้

ดิฉันถอนหายใจแทนเพราะว่าเข้าใจเลยอะ

เมื่อเปิดมาแล้วก็มันไม่ได้เหมือนเดิม
มันไม่ได้บังคับได้ว่าเขาจะต้องรู้สึกปลอดภัย

ว่าจะตัดสินใจแบบไหนเดี๋ยวเราอาจจะได้คุยกันอีก

ยังไงขอคนไทยมาเที่ยวก่อนนะครับคุณจอมขวัญ

คนไทยช่วยกันนะคะภูเก็ตรออยู่ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะคุณคมกิจค่ะสวัสดีค่ะ